นางเอกร่างเล็กที่งานเข้าแบบจุกไปเลย
ลงไปบอกว่านางเอกร่างเล็กเพิ่งเปิดตัวกับแฟน

เต้ยงงเลยค่ะงานเข้าค่ะ

นางก็บอกเอาจริงพี่หนูก็งงเหมือนกัน
เพราะว่าหนูไปเที่ยวเมืองนอกแฟนหนูยังแบบเจโต
หนุ่มแฟนเขายังถ่ายรูปให้หนูอยู่เลย

คำว่านางเอกร่างเล็กในวงการมันมีไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ

ที่ผ่านมาก็อาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้าง

ส่วนประเด็นฮาค่ะที่มีแฟนละครจำเต้ยกับแต้ว

แต้วนัทพรเจ้าแม่นาคีของเรากับเต้ยจรินพร

น้องเต้ยเขามีละครแล้วแต้วไป เชียร์แล้วคนก็จำสับกันไปสับกันมาแฟนละครก็เดินเข้ามาเข้ามาทักตลอดเนี่ยจำสลับกัน ถามเต้ยเต้ยบอกว่าไม่ซีเรียสค่ะพี่ออก ค่ะ อ่า
ขำด้วยซ้ำนะคะเพราะบางวันก็ยังมีคนเรียกเต้ยเป็นแต้ว

เจ้าแม่นาคีมเล่นดีนะ
เต้ยก็แบบยิ้มเขินเลยคุณผู้ชม

หน้าคล้ายกันมาก เต้ยแต้วอะไรอย่างเงี้ย คะ

แต่ว่าชื่อมันใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เจอเต้ยก็เรียกว่าน้องแต้วอะไรอย่างนี้

แต่ที่ประหลาดใจก็คือพี่แต้วก็บอกว่า
มีคนเรียกเขาผิดเป็นเต้ยเหมือนกัน แบบ

นะคะก็จำไม่ถูกนะคะ

เห็นไหมนำเสนอข่าวเองก็จะงงเองแล้วค่ะตอนนี้
คือจริงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคนสวยทักผิดทักถูก
แต่ที่ไม่เข้าใจเลยก็คือตอนที่พี่บอลเชิญยิ้มโดนทักว่าเป็นพี่หนุ่มกัญชัย

พี่เขาไปใส่สูตรเหมือนกันแล้วสัมภาษณ์รายการ

มีความคล้ายคลึงกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ